ส่วนที่บุรีรำค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะคลุ้มคลั่งถือทั้งมีดถือทั้งขวาน
อารวาสถึงขั้นปีนขึ้นไปบนหลังคานะคะเจ้าหน้าที่ต้องไปเกลี้ยกล่อมอยู่
ค่ะเกลี้ยกล่อมอยู่นานค่ะกว่าจะนำตัวลงมาได้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไปยืนอยู่บนหลังคาแบบนั้นค่ะ แล้วก็ไม่ใส่เสื้อ ครับ
ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนะคะมีทั้งมีดมีดด้ามยาว
ด้านหลังเนี่ยสะพายมีดสั้น ที่เอวเหน็บขวาน อาวุธสามชิ้นนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวีรชัยอายุยี่สิบนะคะ
เกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงนะคุณผู้ชมเกลี้ยกล่อมนานนะคะ
กว่าจะยอมลงมาค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจสพกระสังจังหวัดบุรีรำทั้งตำรวจในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบมากันเป็นสิบนาย
ที่หมู่บ้านหนองขอนค่ะหมู่แปดอำเภอกระสังนะคะ
ชาวบ้านแจ้งว่าผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่านายวีรชัยอายุยี่สิบเนี่ย
สติไม่ดีคลุ้มคลั่งพกอาวุธก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมคะ
มีเหน็บหลังไว้ด้วยมีถือไว้ด้วยโอ้โหก่อนจะขึ้นไปบนหลังคาเนี่ย
คืออารวาสอยู่ในหมู่บ้านเดินไปเดินมาแกว่งมีดแกว่งขวานนะคะ
คนก็กลัวตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนายวีรชัยอยู่บนหลังคาแล้ว
ก็เกลี้ยกล่อมใช้โอ้โหเทคนิคทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
หลอกล่อสุดท้ายนายวิราชัยยอมวางมีดยอมวางขวาน
ลงมาจากหลังคาแต่กว่าจะลงมาได้โอ้โหทุลักทุเลนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิศนุอาพรพงศ์ผู้กำกับสพกระสัง
ครับก็ยอมลงมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนี่ค่ะ
ก็ต้องไปดูนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่มาคลุ้มคลั่งแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาบอกน่ากลัวก็ดูแล้วเป็นอันตรายอะค่ะ